ใครบ้างที่คิดถึงหาดทราย
สายลมชมทะเลสวย

ถ้าอยากจะไปนะคะบอกเลยค่ะว่าเตรียมเก็บกระเป๋าได้เลย

ก็จะเปิดสามเกาะดังให้เที่ยวกันแล้วนะคะ

ตอนนี้จะชวนคุณผู้ชมพาไปติดเกาะนะ

เตรียมพร้อมกันให้ดีฟังรายละเอียดกันนิดหนึ่ง
นายยุทธศักดิ์สุพศรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
พร้อมกับนายวิชวุฒิจินโต
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราชธานีท่านประชุมเมื่อวานนี้เลย

หารือกันเกี่ยวกับแนวทางส่งเสริมการเปิดพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยว
คือเป็นโครงการที่ทำขึ้นมา
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวด้วย
แล้วก็กระตุ้นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วย
ที่จะมาเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสุราธานี
บอกว่าถ้าใครมาเที่ยวที่นี่มั่นใจได้ถึงความปลอดภัยแน่นอน
ที่สุราชเหรอมันจะมีเกาะที่มีหมูใช่ไหม
ใช่นะว่าหมูแบบนี้ก็จะวิ่งเล่นเต็มหาด
ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ ถูกไหมคะน่ารักมากเลยและ
สถานที่ท่องเที่ยวในเมืองไทยโดยเฉพาะเกาะภาคใต้สวยทั้งนั้น

ซึ่งการเปิดให้เที่ยวครั้งนี้นะทางผู้ว่าการการท่องเที่ยวบอกว่า
ไม่ต้องกักตัวแต่ก็จะมีเงื่อนไขรายละเอียดอยู่ต้องดำเนินการตามนั้น
ส่วนการดำเนินการให้เที่ยวเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามส่วนนะคะ

น่าจะเริ่มหนึ่งกรกฎาคมนี้
ได้แก่เกาะสมุยเกาะเต่าเกาะพงัน

จะเริ่มให้นักท่องเที่ยวต่างชาติ

เที่ยวได้วันที่สิบห้ากรกฎาคมแต่นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ย
ต้องฉีดวัคซีนครบสองโดสนะหรือครบตามกำหนดของวัคซีนแต่ละยี่ห้อนั่นแหละนะ
พอมาแล้วนักท่องเที่ยวจะต้องพักอยู่ที่ห้องพักก่อน ยังไง
รอผลตรวจโควิดสิบเก้าก่อน ตรวจเสร็จแล้วถ้าหากผลเป็นลบ
ก็สามารถออกจากห้องพักได้เงื่อนไขคือคืนที่หนึ่งถึงคืนที่สามเนี่ย
นักท่องเที่ยวออกห้องพักได้ออกไปรับบริการในพื้นที่ของโรงแรมได้
อย่าเพิ่งออกไปข้างนอกนะส่วนคืนที่สี่ถึงคืนที่เจ็ดเนี่ยนะคะ
ถ้าหากว่าคุณปลอดเชื้อจริงสามารถเดินทางท่องเที่ยวตามเส้นทางที่กำหนดได้
แต่ต้องอยู่ในพื้นที่เกาะสมุยเท่านั้น ถ้าดูแล้วว่าคุณปลอดภัยสบายดีแน่นอน
หลังจากนั้นคืนที่แปดถึงสิบสี่คุณไปเลยค่ะทั้งสามเกาะเกาะสมุยเกาะพงันเกาะเต่า
ก็เที่ยวแบบยาวไปเลย ถูกมาทีก็ต้องเที่ยวให้คุ้มอยู่กันเป็นเดือนนั่นแหละนะ
แก่อำเภอเมืองอำเภอแม่ริมอำเภอแม่แตงดอยเต่าที่จังหวัดเชียงใหม่
ส่วนภาคตะวันออกอย่างเช่นพัทยาอำเภอบางละมุงสัตหีบเนี่ยนะคะ
รวมไปถึงพื้นที่ในจังหวัดภาคอีสานอย่างเช่น
อำเภอเมืองสนามช้างอารีน่าที่จังหวัดบุรีรำเนี่ย
จะเปิดให้เที่ยวในเดือนกันยายน
ถามว่ากรุงเทพเมืองหลวงของเราที่เที่ยวเยอะแยะเปิดไหม

กรุงเทพชะอำหัวหินจะเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติช่วง
ไตรมาสที่สี่เริ่มเดือนตุลาคม
เนี่ยเป็นแผนนะคะเป็นแผนการท่องเที่ยวที่ทางรัฐบาล
ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยวางแผนเอาไว้
เราจะไปเนี่ยก็ไปได้

นานไป วางแผนเลย ไปเดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ไปเราค่อยไป อย่าไป